คุณผู้ชมค่ะจากแต้วค่ะมาที่ซุปตาตัวแม่กันบ้างนะคะ
คุณอ้ำพัชราภาคุณผู้ชมค่ะบอกเลยคนนี้โพสต์รูปกี่ที
มาทั้งประเทศบอกสวยสวยอย่างนั้นสวยอย่างนี้ปังอย่างนั้นปังอย่างนี้
แต่ว่ามีเกลียนคีย์บอร์ดค่ะคุณผู้ชมอยู่คนนึงมาบอกว่าพี่อ้ำไม่สวยเลย
ไม่สวยเหมือนตัวจริงเลยแบบนี้คุณผู้ชมค่ะเออแฟนคลับไปยังไงคะไม่ปล่อยไว้เสียคุณผู้ชมค่ะ
พี่อ้ำเนี่ยโพสต์รูปปกติเนี่ยคุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมดูสิแต่ละรูปนะ

พี่อ้ำเนี่ยอายุสี่สิบสองปีแล้วนะคะ
ขนาดคนในวงการนะก็พาเข้ามา

คุณป้าพัชราภาเขา สี่สิบสอง ปีแล้ว ย่อมดูแลเอาใจใส่ตัวเองเป็นพิเศษ

คุณอายุเท่าไหร่คะทำไมคุณถึงเรียกเขาว่าป้า
ถูกต้องพี่พลอยทำไมไปเรียกเขาว่าป้า
ค่ะก็เลยสวนกลับทันควันแทนคุณอ้ำนะบอกว่า
เขาไม่ใช่ป้านะคะเขาเป็นพี่ที่สวยที่สุด

แฟนคลับก็เข้ามาถล่มสิคะกลิ่นคีย์บอร์ดรายนั้นเลย
แต่ถามว่าเกลียนคีย์บอร์ดรายนี้หยุดไหม
ไม่หยุดจ้ะมาอีกจ้ะมาอีก
ทีนี้ร่ายยาวเลยนะ บอก ว่า โ ห
เวลาคุณอ้ำถ่ายสตอรี่เนี่ยถ่ายให้เห็นหน้าสดบ้างก็ดีนะคะ

ทำไมไม่สวยเหมือนรูปที่โพสต์ลงไอจี

พี่อ้ำนี่ถือว่าโพสต์รูปหน้าสดบ่อยมาก

บอกว่าตามจิกตามแซะไม่เลิกขนาดนี้

จริงสวยจริงไม่จกตานะคะ
แล้วคุณอ้ำพัชราภานี่คือสวยเหมือนแบบ
โขกหน้านี่คือแบบบล็อกเอาไว้มานานแล้วนะคะ
คือตั้งแต่รู้จักอ้ำมาแบบประมาณยี่สิบปี

ใช่หน้าสวยตั้งแต่แบบตอนนั้นจนถึงวันนี้

ไอ้ที่เขาบอกว่าเขาแก่เนี่ยนะคุณ

เฮ้ยผู้หญิงอายุสี่สิบสวยได้ขนาดนี้เลยเหรอ

พี่อ้ำเวลาเขาเจอแฟนคลับเขาน่ารัก

ใช่เขาเป็นคนจริงใจพี่อ้ำอะ
ทีนี้บันเทิงไทยรัฐค่ะขอพาคุณผู้ชมนะคะย้อนกลับไปนิดนึงละกัน
ไปฟังคำพูดที่คุณอ้ำพัชราภานั้นเขาก็ได้พูดเอาไว้นะคะ
เขาบอกว่ากลัวแฟนคลับเนี่ยผิดหวังก็เลยไม่แต่งรูปภาพ
เวลาเห็นรูปแล้วเนี่ยมาเจอตัวจริงมันเหมือนคนละคน

เดี๋ยวผิดหวังเดี๋ยวไปฟังค่ะ